คุณผู้ชมคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจนะคะแต่งตัวดีก็ใช่ว่าจะเป็นคนดีเสมอไป
มีคนร้ายคนหนึ่งแต่งตัวภูมิฐานมากเลยอุ้มลูกมาด้วยอุ้มเด็กมานะคะ
ก็เดินเข้าไปในร้านขายลูกโป่งทำทีว่าเลือกซื้อจะซื้อลูกโป่งค่ะ
พอเจ้าของร้านเผลอเท่านั้นแหละค่ะหยิบเอากระเป๋าสตางค์ของเจ้าของร้านมาซ่อนไว้หลังลูกที่อุ้มไปเนี่ยแหละค่ะ
แล้วพอสบโอกาสก็หนีออกจากร้านไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านจำหน่ายลูกโป่งบอลลูนช็อปถนนราชบำรุงตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองนะคะ
ก่อนเกิดเหตุขณะที่นายศักดิ์สอนจิรัตการวงเจ้าของร้านเนี่ยเขาอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะ อยู่กันสามคนค่ะ
มีผู้ชายรูปร่างท้วมผมสั้นสวมแว่นสายตาขับรถป้ายแดงนะมาจอดบริเวณหน้าร้าน
จากนั้นก็เนี่ยค่ะ อุ้มลูกสาวตัวเท่านี้เข้ามาในร้าน ลูกน่าจะประมาณสักขวบเศษเอง
เข้าไปเสร็จก็ทำทีเป็นสั่งลูกโป่ง เก้าสิบเก้า ลูก สั่งกล่องของขวัญขนาดใหญ่
ลูกค้ามาสั่งของเยอะเขาก็รวมกับเพื่อนเพื่อนสามคนนี่แหละ
ช่วยกันจัดเตรียมของใหญ่เลยจะเอาให้ลูกค้า
ทีนี้ระหว่างที่นายศักดิ์สอนและเพื่อนกำลังวุ่นอยู่กับการจัดของ
ผู้ชายคนนี้เห็นศพโอกาสค่อยเดินเข้าไปที่โต๊ะคอมพิวเตอร์
แล้วก็ชั้นวางของซึ่งนายศักดิ์สอนเนี่ยวางกระเป๋าสตางค์เอาไว้
จากนั้นก็หยิบกระเป๋าสตางค์เขาออกมาเลยค่ะเอาไปซ่อนไว้หลังลูกสาว
แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดตัวเนี่ยห่มลูกสาวไว้แล้วอุ้มลูกออกจากร้าน
โดยบอกนายศักดิ์สอนว่าเดี๋ยวพาลูกไปซื้อน้ำแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวกลับมาแต่เขาก็ไม่กลับมาค่ะขับรถหนีไปเลย
ซึ่งทรัพย์สินที่หายไปเป็นกระเป๋าสตางค์สองใบ
รวมเงินอีกประมาณ สองหมื่น กว่าบาทค่ะ พวกผมสามคนน่ะจะอยู่กันตรงนี้
ส่วนตัวคนร้ายเนี่ยเขาอยู่ตรงตรงที่ผมนั่งเมื่อกี้ฮะ
อยู่ประมาณช่วงกลาง ครับ แล้วก็ช่วงระหว่างที่ กำลังก้มหน้าก้มตาทำงานกัน
ก็เดินไปหยิบพอหยิบปุ๊บเขาก็อุ้มเด็กเดินออกมาเลย
ว่าเดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อนแล้วก็ไปเนี่ยฮะ ซึ่งตอนนี้ผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองระยองเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจก็จะสืบสวนหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปให้ได้